ผู้ชายฆ่าผู้หญิงประเทศชักอยู่ยากทำไมโหดจัง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตามคดีนี้กันหน่อยนะคะ
คดีในปุ๊ที่ฆ่าโหดห้าศพเป็นครอบครัวฝั่งภรรยา
จุดแรกที่ก่อเหตุคือยิงพ่อตายิงภรรยา

ก่อเหตุยิงแม่ยายพร้อมกับญาติฝั่งภรรยา

ความคืบหน้าในเรื่องนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสามารถควบคุมตัว
นายปุ๊คนนี้ได้เรียบร้อยแล้วที่ระนอง
คือเตรียมจะออกไปทางชายแดนภาคใต้แล้วอะค่ะ
และผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยคือนายธีรพลปิ่นอมรหรือว่าปุ๊นะคะ
โดยตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ควบคุมตัวได้แล้วที่
จังหวัดระนองก็พร้อมกับควบคุมได้พร้อมกับอาวุธปืน
ใช้ในการก่อเหตุแล้วกำลังนำตัวมาสอบ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะเจ้าของรถกระบะเลขทะเบียนผอพึ่งออ่างสามหนึ่งหกหนึ่งชลบุรี
กับรถเก๋งสีขาวทะเบียนงองูททหารเก้าหกสี่ศูนย์ชนบุรี
คันนี้เป็นรถที่ปรากฏในภาพวงจรปิดว่าไปจอดรับในปุ๊ตอนที่หลบหนีหลังจากก่อเหตุ

คันนี้นะครับที่นายปุ๊เอารถจักรยานของแม่บ้านโรงแรมมาจอดทิ้งไว้
ใช่เพราะว่าเจ้าของรถทั้งสองคันเขาก็เห็นข่าวตัวเองแหละ
เห็นรถตัวเองอยู่ในข่าวแล้วก็ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นพักพวก
ของนายปุ๊พานายปุ๊หลบหนีหรือเปล่าจากการสอบถามเจ้าของรถเก๋งสีขาวเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าวันนั้นได้เดินทางกลับมาจากทำธุระที่เชียงราย
แล้วตอนที่จอดรถติดไฟแดงเนี่ยในปุ๊เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาจอดข้าง
เคาะกระจกรถเขาแล้วก็บอกว่าพี่ขอติดรถเข้ากรุงเทพไปเยี่ยมแม่หน่อย
แม่ผมป่วยหนักแล้วเดี๋ยวจะให้ค่าน้ำมันเนี่ยพันหนึ่ง นายปุ๊ก็อ้างว่า
เดี๋ยวจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่บ้านพี่ชาย
ที่อยู่ริมถนนพิศนุโลกนครสวรรค์แล้วก็จะมารอขึ้นรถตามจุดนี้ค่ะ
เห็นในภาพในกล้องวงจรปิดนี่แหละทีนี้ระหว่างที่รับในปุ๊มาบนรถ
แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปสักประมาณห้าสิบกิโลเนี่ยนะคะนายปุ๊ก็อ้างว่าเนี่ย
จะมีเพื่อนมารับแล้วก็ขอลงระหว่างทางหลังจากนั้นก็ลงจากรถไป
ซึ่งทางคนขับรถเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่รู้อะไรเลยอะ
มารู้อีกทีนึงตอนเป็นข่าวว่ารถผมแล้วก็ตัวผมเป็นผู้ต้องสงสัย
ว่าผมไปช่วยเหลือนายปุ๊ในการพาหลบหนีก็เลยเกิดความกังวล
แล้วก็ตัดสินใจเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
ติดไฟแดงอยู่แล้วคือดูดบุหรี่เขาเปิดกระจกไว้นิดนึง
เคาะว่าผมขอติดรถไปด้วยผมทะเลาะกับแฟนมา
แล้วแม่ไม่สบายจะไปกรุงเทพผมให้พันหนึ่ง
แล้วทีนี้เหมือนเขาก็นัดแนะกันว่าโอเคไปได้
แล้วก็ไปรับตรงที่จุดที่มีภาพค่ะ
ว่าให้มารับตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วให้มารับไป
แฟนหนูก็จอดส่งแล้วก็ไม่รู้ว่าใครมารับไป
เมื่อวานนี้ค่ะพี่เขาส่งมาว่าใช่คนที่ไปรับมาไหม
เขาบอกใช่แล้วเขาก็เลยส่งมาว่าซวยแล้ว
คนนี้ที่เล่าให้ฟังเมื่อคืนว่ารับมาก็เลยรีบติดต่อมาทางนี้เลยว่า
จะทำยังไงได้เพราะเราไม่อยากโดนไปด้วย
ก็คือมาแสดงความบริสุทธิ์ก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนเลย
เนี่ยค่ะเจ้าของรถก็เดินทางมาแสดงความบริสุทธิ์ใจที่สพพญาแมนนะคะ
ใช่ครับส่วนนายปุ๊ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวไปสอบสวนนะครับ
ซึ่งคงมีความคืบหน้าของคดี
เราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบในช่วงทุกข่าวของไทยรัฐทีวีของเรานะครับ